ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ
อดีตสามีตามไปขอคืนดีอดีตภรรยาที่บ้านแม่ยาย
แต่ไปขอคืนดีด้วยอาการเมา

ทำร้ายร่างกายอดีตภรรยา

ก่อเหตุเสร็จขับรถหนีออกมา
แต่ไม่ได้หนีไปไหนนะหนีมาที่โรงพยาบาลห้วยยอดที่เนี่ยค่ะ
เพราะคิดว่าภรรยาต้องถูกนำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลห้วยยอดแห่งนี้มา

ถามหาภรรยาว่าอยู่ไหนอยู่ห้องไหน

รอปภตำรวจที่อยู่ตรงนั้นนะ

ให้หยุดให้หยุดไม่ยอมหยุดถือมีดแบบนี้

ไปที่ขาของอดีตสามีคนนี้

เข้ารักษาที่ห้องฉุกเฉิน ครับ

ตามหาอดีตภรรยานะคะที่คิดว่า
หลังจากตัวเองแทงอดีตภรรยาแล้วเนี่ย

แน่ก็จะเห็นเลยว่า
โอ้โหตำรวจเขาก็ใช้ยุทธวิธีตามหลักการนะคะเจรจาก่อนใช้ไม้งามก่อนสุดท้ายก็จำเป็น
จะต้องยิงเพื่อควบคุมสถานการณ์เพราะกลัวว่านายราเชนคนนี้จะจับตัวคนที่อยู่ในห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเป็นตัวประกัน
ทางตำรวจสภห้วยยอดจังหวัดตรังเขาได้รับแจ้งเหตุตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเป็นเหตุพยายามฆ่าค่ะที่บ้านเลขที่สิบแปด
ตำบลปากแจ่มก็ไปตรวจสอบนะคะ คนเจ็บเนี่ยถูกส่งโรงพยาบาลห้วยยอดจริงจริง
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทนไม่ไหวเพราะว่าถูกแทงเยอะเลยถูกมีดปลายแหลมแทงเขาที่ราวนมซ้ายสองแผล
วนมขวาสองแผลสี่แผลค่ะเสียชีวิตระหว่างทาง
นางวันสมบูรณ์อายุสี่สิบห้าปีคนนี้แหละค่ะที่ถูกนายราเชนแทงจนเขาเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก่อนเกิดเหตุนายราเชนไปง้อค่ะ ตั้งใจจะไปง้ออดีตภรรยานางวันคนนี้ค่ะ
แต่ไปแบบเมาอะคุณผู้ชมไปที่บ้านของแม่ยายนะคะ
บ้านหลังนี้อดีตภรรยาอยู่แม่ยายอยู่พี่สาวอดีตภรรยาอยู่
แล้วก็มีลูกสาววัยสิบขวบ ไปแบบเมาอย่างเงี้ย
ไปถึงก็ทะเลาะกับอดีตภรรยานายราเชนตบหน้าอดีตภรรยาไป
แล้วก็ใช้มีดพระที่พกมาแทงไปที่อดีตภรรยาที่ราวนมซ้ายและขวาสี่แผล
พออดีตภรรยาล้มลงทีนี้ยังไม่หยุดค่ะ
คล่อมบีบคอซ้ำจังหวะนั้นนะคะ
พี่สาวของอดีตภรรยาโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ นายราเชนก็เลยวิ่งหนีค่ะ
แล้วขับรถกระบะที่จอดอยู่ที่บ้านแม่ยายหลบหนีไป ตำรวจมาถึงขับรถไล่ตาม
นายราเชน ไม่ได้ขับรถหนีไปไหนหรอกขับรถไปนู่นไปโรงพยาบาลห้วยยอด
เพราะคิดว่าอดีตภรรยาต้องถูกส่งตัวมารักษาอาการที่นี่แน่
พอนายราเชนไปถึงโรงพยาบาลคว้ามีดบุกเข้าไปที่ห้องฉุกเฉิน
แล้วก็ตะโกนอลวาดโวยวายคลุ้มคลั่งตามหาอดีตภรรยาค่ะ
ชาวบ้านหมอพยาบาลรอปภตกใจหนีกันกระเจิงนะคะ
รอปภทางกู้ภัยทางตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมแล้ว
แต่ไม่ยอมสงบตะโกนโวยวายตามหาภรรยาอยู่นั่นนะคะ
แล้วก็ใช้มีดเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายกับมีดดายย่านะคะ
ขู่ด้วยนะบอกอย่าห้ามอย่าเข้ามาห้ามนะข่มขู่ว่าจะไปฟันคนมาห้ามอะ
เจ้าหน้าที่ใช้ไม้งามก่อนพยายามจะล็อกตัว
แต่ก็ดิ้นจนหลุดออกมาได้ เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจใช้ปืน สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะ
ยิงจุดที่ไม่อันตรายก็คือยิงที่ขวาขาขวา จนเนี่ยทรุดลงแล้วก็รวบตัวเอาไว้ได้
พอจับตัวได้ รถของโรงพยาบาลที่รับตัวอดีตภรรยาเนี่ยค่ะเข้ามาจอดนะคะ
พาอดีตภรรยาไปห้องฉุกเฉินนะคะแต่เขาเสียชีวิตแล้วค่ะ
ตัวผู้ต้องหาตัวนายราเชนเนี่ยก็พยายามจะบอกกับตำรวจว่า
ทำไมไม่ยิงให้ถูกหัวล่ะจะได้ตายไปด้วยกันเลย
คือเหมือนกับว่าจะได้ตายไปกับอดีตภรรยาเลย
ทีมข่าวของเราก็ไปที่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุค่ะ
ยังมีรอยมีดไดย่าฟันอยู่ที่เคาน์เตอร์ของโรงพยาบาลอยู่เลย
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาล
ก็ยอมรับว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวจริง
ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่โรงพยาบาลนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ได้ตามมาด้วย
แล้วก็มีเอาพระมาฟันที่ห้องเรียน
อืมแล้วตอนนั้นพี่อยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับอยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับ

ใช้ปลาก็วิ่งขึ้นไปเลยครับ
แล้วก็ทีนี้ตำรวจก็ได้ใช้ปืนนะครับยิง

เสียวมากเลยอันตรายด้วย

เบื้องต้นนะคะทางผู้กำกับการตำรวจภูทรห้วยยอด
เขาก็มีสติดีเขายอมรับว่าถือมีดพระไปที่โรงพยาบาลจริง
เพื่อไปดูอาการของภรรยาเพราะคิดว่าภรรยาอาการหนักแน่
และที่ถือมีดพระมาตั้งใจจะให้ตำรวจยิงเขา
เพื่อให้เขาตายตามภรรยาไปก็เลยถามตำรวจว่าทำไมไม่ยิงหัวทำไมยิงขาเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนายราเชนผู้ต้องหาคนนี้ปฏิเสธการรักษาทุกอย่างเลย
น้ำเกลือก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอา
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องตรวจเลือดนะคะหาสารเสพติดด้วย
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก็คือฆ่าภรรยาและข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ในขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ
ก็พยายามจะตายเพื่อหนีความผิด ไม่ได้นะฮะตำรวจเขาต้องทำตามยุทธวิธีนะครับ ค่ะ